ตอนนี้มีน้องแล้วแล้วเขายังออกกำลังกายอยู่ไง
แล้วก็เจอกระแสดราม่าคือเหมือนคนไปเตือนน้องเขาว่า

น้องเขาก็ค่อนข้างปี๊ดแตกพอสมควร

นี่แหละค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเลือดลมคุณแม่สาวเนี่ยมันตีผับเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพขณะยกน้ำหนักโชว์พุงขาวในฟิสเน็ตด้วย
ทันทีที่ฟอลลอเวอร์เห็นเนี่ยเขาแน่นอนแหละเห็นเป็นห่วง
คนท้องหลายคนส่วนใหญ่คิดว่าควรจะอยู่กับบ้านนั่งเฉยกินนอนพักผ่อนไป
แต่คุณลิเดียมักจะมีการแฮสแท็กภาพออกบ่อยว่า
แล้วก็ไม่ได้หักโหมระวังตัวอยู่ค่ะไม่ได้ยกสูงป้องกันอาการก้นย้วยเท่านั้น
ถ้าไม่ใช่คุณหมอกรุณาอย่าแนะนำว่าอะไรควรและไม่ควร
ขอบคุณนะที่เป็นห่วงมีการศึกษาค่ะ
ประเด็นนี้แหละที่มันเป็นประเด็นขึ้นมานะคะบอกว่ามีการศึกษา
กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาคุณมิ้วเพราะว่าเขาบอกว่า
เนี่ยทำไมต้องมาว่าแฟนคลับอะแฟนคลับเขาเป็นห่วงนะที่มาเม้นต์เนี่ย
แต่ฝั่งสาวลิเดียเองก็มีการแก้ไขแก้ข่าวแก้คำนะครับบอกว่า
พิมพ์ไปว่ามีการศึกษาเนี่ยไม่ได้จะด่าแฟนคลับพี่มิ้ว
เขาแค่จะบอกว่าเขาเองมีการศึกษามาแล้วว่าออกกำลังกายแบบนี้
ส่งผลดีกับลูกและไม่เป็นอันตรายกับลูกนั่นเองค่ะ
แฟนคลับไม่เข้าใจไงเห็นแฮชแท็กนี้แล้วก็นึกว่าไปว่าเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะอย่างที่เธอบอกนะคะเธอก็มาอธิบายกันอีกว่า
ที่จริงแล้วคนท้องเนี่ยต่างจากคนป่วยนะคะ
ถ้าการตั้งคันปกติแล้วไม่มีความเสี่ยงสูงออกกำลังกายได้จ้ะ
ทุกอย่างเดียทำแล้วเนี่ยปรึกษาคุณหมอมาเรียบร้อยแล้ว
ออกกำลังกายมาก่อนท้องอยู่แล้วร่างกายเขาเฟิร์มมาอยู่แล้วค่ะ

การออกกำลังกายจะช่วยให้สุขภาพคุณแม่แข็งแรง
ความพร้อมสำหรับการคลอดได้ดีนะคะ
แล้วก็มีแฮสแท็กหนึ่งด้วยเหมือนเธอแอบน้อยใจเหมือนกันนะพี่มิ้ว
บอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วงกันค่ะ
ขอโทษนะคะถ้าแคปชั่นแรงบางทีรู้สึกเหมือนโดนแช่งยังไงก็ไม่รู้
แท็กความหมายอาจจะเปลี่ยนไปไม่ได้หักโหมทำตามที่หมอแนะนำนั่นเองค่ะ

จะได้ก้นไม่ย้วยน้องลิเดียบอกถ้าแบบนี้
ก็ต้องติดตามกันด้วยแหละเป็นกำลังใจให้เธอนะฮะ
ซึ่งวันนี้ค่ะสาวลีเดียกำลังจะเดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็จะกลับเมืองไทยในวันที่ หก มกราคมนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีคนอื่นก็โดนเหมือนกันนะ

ก็ก่อนอันนี้คุณแม่ของสามอภรรยาคนสวยของพี่เปิ้ลนะฮะ
คุณจูนกัสมาชอบโยคะไงท้องใหญ่มาก
แต่โยคะยังเป็นท่าตีรังกาเลยดิฉันเรียกท่าไม่ถูกคุณมิ้ว
เฮดสแตนเอาศีรษะลงอย่างนี้ใช่ไหม
หลายคนก็บอกว่าดูลูกด้วยท้องโตขนาดนี้
คุณแม่ยังโยคะนะคะอันตรายนั่นเองค่ะ
เขาท้องเขายังออกกำลังกายขนาดนี้
คนไม่ท้องอย่างเราเนี่ยออกกำลังกายหรือเปล่าเดือน